คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุระทึกกันหน่อยในสาราการประเรียนฮะ
คุณผู้ชมสังเกตดูให้ดีนะครับ
ขณะที่พระท่านกำลังนั่งสวดมนต์กันอยู่
ปรากฏว่าตรงฝ้าเพดานพังถล่มลงมา
พระท่านเกือบจะมรณภาพเกือบจะโดนหลังคาทับ
แล้วคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระทึกนี้กันนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมมาระทึกจริงฮะ
ดูพระ สามถึงสี่ รูปตรงนี้นะฮะ
ตอนแรกมันเหมือนมีเศษอะไรร่วงลงมาแล้วนะ
คุณผู้ชมดูทางขวานี่ร่วงลงมาหนึ่งชิ้น
เผลอแป๊บเดียวเองร่วงลงมาทั้งแผงคุณ
พระท่านเกือบถูกทับอะ ใช่พี่

จริงคุณผู้ชมเราขึ้นหัวข้อไว้เลยพระรอด

เป็นคลิปเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้นะครับ

ภายในวัดจันทรังศรีจังหวัดขอนแก่นถล่มลงมาครับ

ท่านกำลังนั่งทำวัดสวดมนต์ภายในสาราการประเรียนนะฮะ
อย่างที่เห็นเลยกลายเป็นคลิประทึกนะครับ
คือตอนแรกมีฝ้าเพดานบางส่วนร่วงลงมาเท่านั้นเอง

เพียงไม่กี่วินาทีฝ้าเพดานพังถล่มคืนลงมาทั้งแผ่นนะฮะ
จนเกิดเป็นนี่ฝุ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณเลยนะครับ
พระพิสุสามเณรที่กำลังนั่งทำวัดสวดมนต์

ดีนะที่ไม่มีพระรูปไหนไปนั่งอยู่จุดที่ฝ้ามันถล่มลงมาตรง

งั้นอันตรายกว่านี้นี่แผ่นใหญ่มากนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะเมื่อวานนี้ สิบห้า สิงหาคมนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปยังวัดจันทรังศรีบ้านหนองบัวน้อย
ที่หมู่หกตำบลหนองตุมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คุณผู้ชมนี่สภาพฝ้าเพดานที่มันพังถล่มลงมา

ถล่มลงมาเยอะนะพี่บุ๊ค ครับมันมีสาเหตุนะคุณ
ส่วนไอ้แผ่นใหญ่ที่เมื่อกี้เห็นในคลิปทั้งแผ่นเลย

ที่เป็นเศษฝ้าและเป็นฝุ่นอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ
มีนี่ทั้งญาติโยมทั้งชาวบ้านมาช่วยกันเก็บกวาด
ฝ้าเพดานแล้วก็เศษกระเบื้องจากหลังคา

เขาเก็บกันได้ห้าสิบกระสอบนะคุณ
พวกขยะนะน้ำหนักประมาณหนึ่งตันนะฮะ
ฝ้าเพดานที่ร่วงหล่นลงมาเต็มไปด้วยอะไรรู้ไหมฮะ
เดี๋ยวจะเป็นเรื่องของสาเหตุ
ส่วนพระสงฆ์ที่อยู่ในเหตุการณ์ท่านได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ

นกก็เต็มข้างในใต้หลังคาเลยฮะ
เป็นส่วนหนึ่งใช่ฮะพระสงฆ์ท่านบาดเจ็บเล็กน้อยนี่ถกจีวรให้ดูนิดนึง
บอกขาอัตมาเนี่ยเท้าอัตมาเนี่ยโอ้ยโดนเศษฝ้ามันกระเด็นใส่นะฮะ
ท่านเจ้าวาดวัดจันทรังศรีพระธรรมธรบุญชูมหาวโรนะฮะ
และท่านเป็นเจ้าคณะตำบลหนองตูมท่านเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
ก่อนหน้านี้มีพายุฝนตกหนักมาหลายชั่วโมงใช่ไหมฮะ ต่อมาพระสงฆ์สี่รูป ค่ะ
ก็นั่งทำวัดภายในสาราการประเรียนสวดมนต์แค่สามบทเท่านั้นโอ้โห
อัตมาก็ตกใจเลยฮะได้ยินเสียงฟ้า
ขออภัยได้ยินเสียงฝ้าเพดานดังลั่นจากข้างบน
จากนั้นฝ้าก็พังถล่มลงมาอย่างรวดเร็วนะฮะซึ่งโชคดีไม่มีใครเป็นอะไรมาก
มีเพียงพระและเนรที่กำลังสวดมนต์ก็บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ

ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองบัวน้อยหมู่หกก็มาช่วยทำความสะอาดแล้วฮะ
เปิดเผยบอกว่าสาราการประเรียนดังกล่าวนี้

และคุณผู้ชมตัวต้นเหตุนกพิราบนะคุณนะ
บินมาทำรังฮะถ่ายมูลไว้บนหลังคาจำนวนมาก
ประกอบกับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในพื้นที่ฝนตกหนักมากนะครับ
ทำให้ในฝ้าเพดานมันมีทั้งมูลนกแล้วก็อุ้มน้ำด้วย
มันพังฮะเพราะว่ามันไม่ไหวรับน้ำหนักเหล่านี้ไม่ไหวนะฮะ ขี้นกครับขี้นกพิราบ ขี้นกพิราบนะครับที่ที่มันเยอะๆที่มันที่มันพังนี่ก็เพราะขี้นก ครับเนี่ยเนี่ยเป็นพวกนี้แหละ ฝนตกหนักครับช่วงนั้น นกก็เศษกระเบื้องนี่แหละ ช่วงที่เกิดเหตุคือฝนตกหนักไหม
โอ้โหส่วนพระที่รอดมาได้นะฮะ
ท่านบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมดูในคลิปหน่อยนะครับ
วงกลมไว้ให้ว่าพระที่ท่านรอดมาได้
เพราะว่าพระรูปนี้ฉิวเฉียดจริงฮะ
เป็นพระที่นั่งอยู่ด้านบนสุดในกล้องวงจรปิดนะครับ
พระบุญเรืองทิตะคุโนอายุหกสิบสามปีนะครับ
เปิดเผยนะฮะว่าเมื่อวานนี้นะฮะ
ขณะทำวัดเย็นอยู่ในสารากับพระอีกสามรูป
โดยสวดไปเกือบจะเสร็จแล้วจู่ได้ยินเสียงเหมือนฝ้ามันแตกฮะ

ก่อนจะมีเสียงดังขึ้นอีกนะครับ

แล้วก็ลุ้นว่าไอ้ฝ้ามันจะถล่มลงมาไหมนะมันจะหล่นลงมาไหมนะ
สุดท้ายมันก็เกิดหล่นลงมาบางชิ้นจริง

พระทั้งสามสี่รูปท่านต้องวิ่งหนีเลย
พระรูปนี้ที่เราวงกลมสีแดงให้
โอ้โหท่านหันไปมองแล้วนิดหนึ่งนะ

ท่านเองก็บอกว่าโอ้โหตอนนั้นลุกอาตมาก็ลุกยากนะ
ฝ้าเพดานถล่มใส่ขาขวาเหมือนกันได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากนะครับ อย่างนี้ต้องเรียกว่า พระธรรมช่วยหรือคุณพระช่วยครับ ก็ มีส่วน ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ การเลือดพระธรรมการสวดมนต์ก็ดี เพราะว่า แบบ เรียก ว่า ต้องเรียกว่า รถพ ระธรรมช่วย
ก็รุ่นกันกันแต่ว่าเราสวดทำดีก็ ถ้ามันจะเสร็จก็ให้มันเสร็จ เนี่ยศาลาการประเรียนหลังใหญ่ก็ต้องซ่อมแซมกันต่อนะฮะพระ ท่านก็ต้องย้ายไปสวดมนต์ทำวัดที่ศาลาไม้ฮะแต่ว่าถ้าญาติโยมคนไหนอยากจะช่วยทำบุญซ่อมแซมบูรณะศาลาการประเรียนก็สามารถที่ร่วมทำบุญได้นะฮะที่วัดจันทรังสีนะครับ ค่ะ ค่ะก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันนะคะเรื่องของขี้นกอะไรที่อยู่บนหลังคา มันรับน้ำหนักเยอะ ใชใช่ฮะบ้านเรือนประชาชนด้วยนะต้องสำรวจตรวจส่ อบช่วงฝนตกแบบนี้นะฮะ